คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้
เรื่องนี้เอามาเตือนเลย
อากาศหนาวใช่ไหมเหมือนพี่เบิร์ตพูดตอนต้น

แต่คนต่างจังหวัดเขาต้องระวัง
เหมือนกับยายคนนี้อายุแปดสิบปีเป็นคนชรา
บ้านเนี่ยมันจะมีใต้ถุนยกสูง
แล้วเวลาเดินขึ้นบันไดมันลำบากเหมือนเราบอก

แปดสิบนะปรากฏขึ้นไม่ไหวนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน
เช้ามาตัวแข็งทื้อเลยค่ะ
แล้วนี่แหละค่ะเป็นสภาพของคุณยาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่หมู่เก้าบ้านใหม่ทานตะวัน
ที่ตำบลบ้านราชนะอำเภอเสริงสางที่นครราชศรีมา

นั่นคือร่างของยายพร
ยายพรอายุแปดสิบปีค่ะนอนอยู่ตรงนั้น
นางสุขชารำเพื่อนบ้านเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้บอกว่า
ตอนเช้าแปดโมงตอนนั้นตื่นออกมาเห็นหน้าเพื่อนข้างบ้านใช่ไหม
บอกเอ๊ะเห็นตาตาคือสามีของยายพร
ตาทำไมนั่งอยู่ข้างยายพรแล้วก็เหมือนคุยคุยอะไรไม่รู้
คุยแล้วก็เรียกอยู่นั่นเรียกยายอยู่นั่นแหละ
ก็เลยตะโกนถามตาตาทำอะไร
ยายพรน่ะขาแข็งแขนแข็งไปหมดเลยอะ
เรียกแล้วก็ไม่ตอบไม่รู้ไม่อะไรเลย แล้วไม่ตอบอะไรแล้วตามีการยกแขนยายพรขึ้นมา
แล้วหันไปบอกพี่สุกที่เป็นเพื่อนบ้านว่า
ซุกยายยกได้แค่แขนนะ
เท่านั้นแหละพี่สุกบอกรีบวิ่งไปดูเลย
ปรากฏยายไม่หายใจแล้วค่ะ
แต่พี่สุกบอกว่าตัวยายยังอุ่นอยู่
เลยคิดว่าอาจจะเพิ่งเสียชีวิตเลย
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาทำการตรวจสอบนะคะ

แล้วทำไมยายถึงมานอนอยู่แบบนั้นล่ะ
ก่อนหน้านะยายเคยนอนอยู่บนบ้านแหละ
แต่อย่างที่บอกว่ายายอายุมากแล้ว
เดินขึ้นบ้านไม่ไหวแล้วเคยตกบันไดบ้านมาแล้วด้วย
ก็เลยไปนอนที่เตียงใต้ถุนบ้านแบบนั้น

ส่วนสามีของยายคุณตาเนี่ยจะไปทำงานต่างอำเภอ
เอาจริงตาเพิ่งกลับบ้านได้วันเดียวเอง
กลับมาวันเดียวยายตายจากไปค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็คาดว่ายายพรน่าจะเสียชีวิตจากโรคชรา
และมีอาการป่วยมาก่อนหน้านี้ สองสาม วัน
ที่สำคัญอากาศก็หนาวด้วยนะคะ
อุณหภูมิในพื้นที่ตอนนี้ต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศา
และอาจจะเป็นสาเหตุให้หนาวแล้วแข็งตายแบบนี้
ญาติก็ไม่ติดใจนะคะแต่ต้องมีการนำศพ
คุณผู้ชมที่นะครับเป็นคนกรุงเทพ
หรือว่าเป็นคนที่ไหนก็ตามที่จะขึ้นเหนือไปอีสาน
ไปภูไปดอยไปไปเที่ยวรับลมหนาวนะคุณดูในตู้เสื้อผ้าคุณนะ
มีเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวที่ท่านไม่ใช้แล้ว
เหลือใช้ผ้าห่มเก่าที่ท่านบอกว่าห่มไม่อุ่นแล้ว

เออผ่านไปตรงไหนก็ได้นะ